ตื่นเต้นจริงนะคะแทนหนุ่มแซคชุมแพรไม่ใช่อะไร
ล่าสุดนี่ขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงนะคะ
ร้องเพลงชื่อว่ารถมือแม่คุณผู้ชมค่ะ
คือไม่ได้ร้องมาในรอบสามปีแล้วอะ
อยู่ใส่ก็ต้องเจอ โอ้ละเนอบอกว่าคอยหิวข้าว แต่บอกมีสาวใด กับข้าวได้
รถมือแม่ครับผมซึ่งเพลงนี้น่าจะ
เกือบจะสามปีแล้วมั้งครับที่ผมไม่เคยแบบว่า

ก็เพราะอยู่นะคะถึงจะไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงนะ

เออนะคะร้องเพลงว่าแจ่มแจ๋วแล้วนะคะ

แล้วก็เลยขอลุยงานละครต่อเลยละกันค่ะ
ทั้งทางวิกอโศกนะแล้วก็วิกน้อยศรีด้วย

เป็นพระรองมาร้องเพลงอีสาน
เรื่องหนึ่งเนี่ยประกบคู่กับพระเอกดัง
คุณหนุ่มกระทิงขุนนรงค์

หนุ่มพ้อยชนลวิทย์ค่ะในเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำ

ก็มีละครสองเรื่องครับตอนนี้ครับครับผมบริการหมอลำผมจะเป็นประหลัดจะพูดภาษากลาง ครับผม
บ่ได้เว้าอีสานบ้านเฮานี่ครับเป็นจุดยากของผมเลย
หล่อมาเลยอย่างเงี้เหรอครับ ใช่ครับผมแบบต้องแบบสไตล์แบบเกาหลีเกาหลีอีกหน่อยหนึ่ง
เกาหลี Oh yeah. เราเป็นคนในเมืองนะเราเป็นคนในกรุง อ่า
อย่าเราต้องลืมแบบแซคชุมแพรไปเลย นี่ อ๋อตัวเองเป็นแบบว่าหนุ่มในเมืองในกรุง
แต่งตัวแบบนั้นเนาะเป็นโอปป้าแต่ได้แหละให้กำลังใจน้อง